คุณผู้ชมคะดูทุ่งดอกกระเจียวสีส้มไปเรียบร้อยแล้ว

ต้นกล้วยไม่ได้อยู่ในสวนไม่ได้อยู่ในไร่นะคุณ
แต่มันอยู่กลางถนนเลยค่ะ

คือชาวบ้าน ห้าสิบ กว่าคนเขาก็ประชดแหละ
ถนนมันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นดินโครนนัก
เอาต้นกล้วยมาปลูกมาลงแบบนี้เลยค่ะ

เห็นไหมนี่บรรยากาศของชาวบ้านนี่นะคะ

เป็นชาวบ้านอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

คือบอกว่าเนี่ยมาปลูกต้นกล้วยอยู่กลางถนน
สายหนองหัวลาวเนี่ยประชดหน่วยงานชลประทานพิมายค่ะ
เพราะว่าสภาพถนนอย่างที่คุณผู้ชมเห็น

แต่ว่าดูสิคะมันพังเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อลึกเลย
แล้วก็มีดินโครนตลอดเส้นทาง

ไปจนถึงโรงงานบริษัทเกลือพิมายจำกัด
แล้วก็ไปที่บ้านหนองแหนที่ตำบลทานประสาทอำเภอโนนสูง
รวมระยะทางสามกิโลเมตรที่ต้องเป็นแบบนี้
แล้วคิดดูสิคุณถ้าเกิดว่าคนเขาสัญจรไปมาต้องผ่านถนนเส้นนี้จะ

คือต้องหลบกล้วยด้วยอย่างนั้น
นายบุญหนากลางชาวบ้านสำริดก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าผู้นำหมู่บ้านก็เคยนำเรื่องนี้เสนอไปแล้ว

ตอนนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเดือดร้อนเหลือเกินจากการสัญจรไปมา
เพราะว่าต้องใช้เส้นทางตรงนี้ในการขนพืชสวนทางการเกษตร

นี่ก็เกิดอุบัติเหตุเป็นประจำเลยนะคะ
มอเตอร์ไซค์เอ่ยจักรยานเอ่ย
โอ้โหมาขี่ไปมาแล้วก็มาเจอถนนที่มันขลุขระ
แบบนี้ก็ไม่ไหวดูสิสภาพรถใหญ่แบบนี้ค่ะ ครับ
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าร้องสื่อละกัน

ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ที่รับผิดชอบ
มาซ่อมแซมหน่อยฟังเสียงชาวบ้านกันนะคะ
แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็ เอาหินคลุกมาลงก็ ลงหลายๆหลายๆไปมันก็ มันก็ ฝนตกมาก็ไม่มันเละหมดเลยครับ เรียกดูดูตอนนี้ก็ รถที่จะไปใส่ปุ๋ยครั้งที่สองเนี่ยก็ ไปไม่ได้ มันลำบากมากครับ
อยากให้ชนประธานเนี่ยเอาหินคลุก
ไม่อะไรก็เอาหินคลุกมาลง
นี่แหละค่ะทีนี้พอเรารู้ว่าชาวบ้านบ้านสำริดที่ตำบลสำริดอำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยเดือดร้อนแบบนี้ปั๊บ
เราก็เลยสอบถามไปยังนายสุคลเต็มยศยิ่ง
ซึ่งนายช่างก็บอกนะคะบอกว่ามีการเสนอแผน
ของงบประมาณไปปีหกหนึ่งไปแล้วแต่ก็ไม่ผ่าน
ทีนี้ก็เลยต้องรอยื่นเรื่องเสนอของงบประมาณของปี หกสอง ต่อ

ก็บอกแล้วนะคะว่าจะไปตรวจสอบความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ร้องเรียนเข้ามา
จะได้ดำเนินการแก้ไขต่อไป
ยังไงฝากไปด้วยนะคะชนรับประทานพิมาย
ฝากให้เข้าไปแก้ไขพื้นที่ตรงนี้ให้ชาวบ้านอย่างเร่งด่วนด้วย
เพราะว่าระยะทางสามกิโลนี้เขาเดือดร้อนจริงนะคะ